คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องราวหัวใจกันหน่อยแล้วกัน
วงการบันเทิงช่วงนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร
เรื่องราวหัวใจมันสั่นคลอนไปซะหมดเลย
มีทั้งเรื่องราวน่ายินดีแล้วก็มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยน่ายินดีเท่าไหร่ของคนในวงการบันเทิง
อีกหนึ่งคู่มาดูเลยคู่นี้น้ำตาลพิจักษณากับหนุ่มไผ่พาทิศ
ก็หวานกันอยู่ดีคุณผู้ชมค่ะยังไงไม่รู้ฝ่ายหญิงออกมาเปิดใจว่าห่างกันสักพักแล้วจ้า

ส่อแววรักร้าวอีกคู่นึงแล้วนะจ๊ะสำหรับนางเอกหน้าคมน้ำตาลพิจักขณา
กับตีหุ่นแซ่บภัยพาทิศค่ะที่ระยะนี้ฝ่ายหญิงดูจะน้อยอก
น้อยใจนะจ๊ะที่หนุ่มไผ่สนใจแต่เรื่องของการท่องเที่ยว
และก็หายหน้าหายตาเข้าป่าจนขาดการติดต่อไป
โดยเธอถือโอกาสที่เดินทางมาเยี่ยมชม
การคัดแยกปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพัน
กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
แม้จะเคลียร์ใจเรื่องนี้กันหลายครั้ง

แล้วก็ยืนยันว่าสถานะยังไม่เลิกรา
เพียงแต่ว่าห่างกันด้วยกิจกรรมในชีวิตประจำวันของแต่ละคนไปเอง
ซึ่งเธอขอดูเวลาแล้วก็ดูสถานการณ์รักอีกสักระยะ
ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะทำยังไงต่อไป
และแม้ว่าฝ่ายชายนะคะจะเหมือนว่ามีการง้อ
ด้วยการลงคลิปน่ารักของเจ้าตัวผ่านไอจี
แต่สาวน้ำตาลก็ดูจะไม่แฮปปี้กับความรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะ

ค่ะ

ก็ ความจริงแล้วมันก็มันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะคะ

แต่ว่าเพียงแต่อาจจะเป็นเหตุผลที่ตาแล้วก็คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามปรับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นสักเท่าไหร่ค่ะ
ว่าว่ามันจะเป็นยังไงก็คงต้องให้เวลาให้โอกาสเขา
ก็ยังไม่ไม่ได้ตัดสินนะคะว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าคงต้องรอให้หลายอย่างชัดเจนก่อน
เพราะตอนนี้มันก็ไม่แน่นอนสักอย่างค่ะ
เหมือนเหมือนง้อเราเหมือนกันนะมีลงคลิปอะไรที่เราเดาะบอลอะไร อ๋อ

ก็เป็นคนอื่นแบบส่งคลิปไปให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเป็นยังไง
ก็ยังดีค่ะที่แบบก็ได้เห็นถึงความใส่ใจเขาอะไรอย่างนี้ เออ
มีอาการแบบน้อยอกน้อยใจ
อย่างนี้แหละคนเราไม่ค่อยมีเวลาเจอกันมันก็มีงอนนิดงอนหน่อย
แต่ว่าดูเหมือนว่านุ่มไผ่ก็พยายามที่จะง้อ
กลับมาออกจากป่าแล้วค่อยมาง้อกันอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ
ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันอีกคนนึงชอบปลีกวิเวกด้วยค่ะ
เป็นฤษีดาบทหรือเปล่านะคะแหม

จ๊ะเดี๋ยวรอพี่ไผ่ออกจากป่ามาก่อนนะคะ